นี่ร้านนี้ที่จะพาไปคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวไปหามาอีก๒๙บาท
ทานได้เลยเขาบอกว่า๒๙บาทเนี่ยนะ
ถ้ามีไม่พอให้ไปเติมสักสี่สิบเก้าบาท

ข้าวแกงแบบบุฟเฟ่

แต่ชื่อร้านคือข้าวแกงคาเฟ่
ที่จังหวัดเลยครับเป็นของดีที่ยังมีอยู่ในโลกใบนี้นะครับ

ที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะ
ร้านข้าวแกงกาเฟ่ใครเนี่ยสายกินแบบจัดหนัก
พลาดไม่ได้ครับร้านนี้ราคาแค่สี่สิบเก้าบาท

คุณทานได้เต็มที่เลยนะครับตักกันไปเลย
แล้วเขามีกับข้าวให้เลือกมากกว่ายี่สิบอย่างนะ

พอไปที่ร้านนี้จะได้รับอุปกรณ์มา
ก็คือจานข้าวที่เป็นแบบถาดหลุม
เหมือนตอนเด็กใช่ไหมเหมือนโรงเรียนใช่ไหมคุณ
อารมณ์แบบนั้นเลยครับเป็นหลุมแล้วก็ตักไปสิครับ
ล่ะลูกค้านะครับเขาบอกว่าชื่นชอบมาก
เพราะว่าที่ร้านแห่งนี้นะครับเขาจะเปลี่ยน
เปลี่ยนหมุนเวียนกับข้าวในทุกวันเพื่อไม่ให้มันซ้ำหรือจำเจ

กับข้าวที่เป็นยอดฮิตไงอย่างเช่นพะแนง

ถูกต้องครับมีมาจัดสรรให้ได้ทานกันทุกวี่วันอยู่แล้ว
ถามคนนี้ครับนางสาวยุพดาลากุลนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าที่เปิดร้านนี้มาได้นะครับ
แต่ก่อนเนี่ยตนเองขายส่งพวกเนื้อสัตว์
ก็เลยคิดที่จะต่อยอดธุรกิจแบบนี้ขึ้นมา
ไอเดียเปิดร้านข้าวแกงมันซะเลยครับ
ก็ใช้สิ่งที่ตัวเองนั้นมีอยู่

ก็ถือว่าเอาใจคนที่

แบบนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือกันไป

แบบนั้นนะครับเอาล่ะที่สำคัญนะครับ
อาหารเขาบอกว่าทำวันต่อวันนะ
ไม่มีค้างคืนเพราะว่าลูกค้าเข้ามา
แบบเนืองแน่นตั้งแต่เช้ายัน

คนเต็มไปหมดเลยไม่มีโต๊ะ
ให้นั่งก็ใส่กล่องกลับบ้านได้

อยู่แล้ว สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ

ร้านข้าวแกงคาเฟ่ตำบลกุฎป่อง

เวลาเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็น

แต่ถ้าถามเขาก่อนก็ดีเหมือนกัน

อยู่ที่จังหวัดเลย